สำหรับคดีอุบัติเหตุที่กำลังเป็นที่สนใจในโลกโซเชียลมีเดีย
ตอนนี้ก็คือกรณีที่รถเบนส์นะคะไปชนท้ายรถฟอร์ด

จนทำให้นักศึกษาปริญญาโทเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองคน
ตอนนี้ล่าสุดในโซเชียลมีเดียนะคะมีการสืบเสาะข้อมูลต่างๆ
รวมทั้งมีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่ขับขี่รถเบนซ์เพิ่มเติมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะโลกออนไลน์ก็ไวเสมอนะคะ
ล่าสุดค่ะมีคลิปออกมาแล้วเป็นคลิปก่อนเกิดเหตุด้วยนะคะ
เป็นพฤติกรรมของคนขับรถเบ้นรายนี้นี่แหละค่ะ
ที่ขับฝ่าด่านจ่ายเงินนะคะที่บริเวณพระรามสี่
ก็เป็นพฤติกรรมที่ออกมาแฉอีกหนึ่งคลิปค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพวินาทีที่รถยนต์นั่งส่วนบุคคล Mercedes-Benz สีดำ
ทะเบียนเห็นชัดเจนนะคะสฤษีงองูสามสามสามสามกรุงเทพมหานคร
ขับพุ่งชนไม้กั้นบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางบนทางด่วนพระรามสี่
ซึ่งภาพนี้ก็ถูกกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่บนทางด่วนบันทึกเอาไว้ได้ค่ะ
คลิปนี้ถูกบันทึกเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบสาม มีนาคม
หรือถ้าคำนวณเวลาแล้วก็คือก่อนเกิดเหตุพุ่งชนรถฟอร์ดเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
โดยคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์
โดยคุณไทยแฟคเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏว่าผู้ขับขี่คนนี้ขับฝ่ามาเลยนะคะจนไม้กั้นเนี่ยหักค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลจากพลเมืองดีในจังหวัดบุรีรำอีกคนนึงนะคะ
อ้างบอกว่าขณะขับรถยนต์กลับบ้านพักในจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งพลเมืองดีคนนี้ก็บอกด้วยว่า
กล้องที่ติดอยู่หน้ารถของเขาสามารถบันทึกภาพ
ขณะที่รถทั้งสองคันขับแข่งกันเอาไว้ได้ด้วย
แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวติดธุระอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
ก็เลยยังไม่สามารถนำคลิปวิดีโอที่บันทึกเอาไว้ในคอมพิวเตอร์
ที่บ้านพักในจังหวัดบุรีรำออกมาเผยแพร่ได้ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้หลายคนก็เรียกว่าตามไปขุดคุยกันล่ะ
ว่าผู้ขับขี่เบนส์คนนี้มีพฤติกรรมในการขับรถอย่างไรบ้าง